ออนไลน์ก็แชร์กันสนั่นเลยนะครับ

ถือประกาศนียบัตรตระเวนถ่ายรูปอวดไปทั่วเมืองโคราชครับ
เป็นเรื่องราวของนักเรียนชายคนหนึ่ง
เรียนจบชั้นมหกโรงเรียนบุญวัฒนาอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ถือใบประกาศนียบัตรจบการศึกษา
ตระเวนถ่ายรูปอวดไปตามสถานที่ต่างๆทั่วเมืองโคราชเลยนะ

ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่เป็นสถานที่ขึ้นชื่อของ
นี่แหละฮะนครราชศรีมาไปหมด

นี่ถ่ายหน้าโรงเรียนก่อนเริ่มที่หน้าโรงเรียนก่อนเนี่ย

เป็นความดีใจนี่ถ่ายกับเพื่อนนะครับ
สมาร์ทกิจนะฮะแหวนแหวนกลางนะ

โดยเขียนคำว่าจบแล้วเว้ยนะฮะ
กำกับบนภาพจนกลายเป็นกระแสชื่นชม
แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับแม่ค้าส้มตำไก่ย่าง
อาจจะเป็นแม่ค้าส้มตำที่เขาเดินไปทานบ่อยแถวโรงเรียนหรือเปล่า

เจ้าของโพสต์นี้ก็คือน้องสมัติกฤษนะครับ
ชื่อของเขานะสมัติกฤษแว่นกลางนะครับ

อายุ สิบเก้า ปี ชาวอำเภอเมืองนครราชศรีมา
จบจากโรงเรียนบุญวัฒนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง

บอสบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง

ดังนั้นเมื่อถึงช่วงปลายเทอมสุดท้ายจึงติดรอหลายวิชานะฮะ
ทำให้ต้องตามแก้แต่ละวิชาอย่างหนักเลย
เพราะต้องการที่นำประกาศนียบัตรนี้ไปสมัครเข้าศึกษาต่อให้ได้ในปีนี้
เป็นความตั้งใจคุณแม้ว่าติดรอก็ตามแต่ฉันจะไม่รอฉันจะต้องตั้งใจต่อนะฮะ

ในที่สุดก็สามารถแก้ไขได้ครบวิชาและสามารถจบการศึกษาได้
ในช่วงเสี้ยวนาทีสุดท้ายน้องบอกแบบนี้
วุดหวิดจริงค่ะคุณพี่ครับ
ซึ่งทำให้รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนี้
จึงอยากจะฉลองใหญ่มีไอเดียด้วยการถือใบประกาศนียบัตรตระเวน
ถ่ายไปในทุกที่ที่เขาจะถ่ายได้แล้วก็อยากแชร์ให้คนอื่น
ได้รับรู้ได้แสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะผลตอบรับดีขนาดนี้ฮะ
แรกก็ทำเล่นลงเฟซเล่นๆนะครับเอาแบบขำๆ
ก็ทำไมถึงต้องชูถืออย่างนี้เดินทั่วโคราชเหรอฮะ
ก็เพราะว่ามันเป็นความทรงจำครับแต่ที่ที่ผมไปเนี่ย
ไม่ใช่ไปถ่ายเฉยๆฮะมันเป็นที่ที่ผมกับเพื่อนเคยไปด้วยกันครับ
เก็บความทรงจำดีๆไว้ทุกอย่างฮะสถานที่เหล่านั้นน่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ผอแล้วก็คนทุกๆคนที่ให้กำลังใจผม
โดยเฉพาะแม่ผมแล้วก็พี่น้องของผม
อ๋อเกือบลืม ผมได้ที่เรียนต่อแล้วนะฮะ
ปัญญาภิวัฒน์ขอนแก่นครับผม อ่าสวัสดีครับ
บอกว่าน้องบอสเคยเป็นเด็กนักเรียนชั้นมหกทับ๑๒
โรงเรียนบุญวัฒนาซึ่งเป็นคนที่มีผลการเรียนระดับกลาง
แต่ว่าน้องเป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะ
ส่วนเรื่องการนำประกาศนียบัตรไปตระเวนถ่ายรูปตามสถานที่ต่างนั้น

เป็นเพราะเขาภาคภูมิใจที่ได้พยายามเรียนจนจบจากโรงเรียนแห่งนี้ครับ

ปัญญาพิวัฒน์นะคะจังหวัดขอนแก่น ใช่ครับ
ก็ฝากถึงบอสนะลูกนะ
ถึงแม้ลูกจะจบช้าก็ตามนะลูกนะ

มันก็ไม่ได้บ่งบอกถึง การที่จะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ
การจบช้าจบเร็วถ้าบอสเป็นคนดีนะอย่างที่เคยเป็นนะครับ
ก็บอสจะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
ก็ขอให้บอสประสบผลสำเร็จแล้วก็เป็นคนดีของสังคมตลอดไปนะครับ
เป็นคำอวยพรจากผู้มนวยการโรงเรียนนะครับ

หน้าห้องน้ำหน้าสารพระภูมิในห้างถ่ายทุกที่เลยนะครับ
ถามว่าปัจจุบันนี้น้องบอสกำลังเรียนอยู่ที่ไหน
เมื่อกี้น้องเขาบอกแล้วนะปัญญาพิวัฒน์ขอนแก่นสิทธิ์ครูบุ๊ก
ครูบุ๊กเป็นอาจารย์โรงเรียนปัญญาพิวัฒน์ที่สถาบันปัญญาพิวัฒน์นะครับ
ก็น้องบอสเนี่ยกำลังศึกษาปริญญาตรีปีที่ หนึ่ง สาขาบริหารธุรกิจด้วยนะ แน่เก่งจริง ๆ นะ ครับ ก็ขอให้จบได้ปริ
อีกหนึ่งใบตามไป นอกจากความภูมิใจของน้องบอสแล้วนะคะแน่นอนว่าครอบ
ครัวต้องภูมิใจแน่นอน นะคะ เดี๋ยวรอ ตอนจบปริญญานะ ปริญญาตรีนะ ถ่ายรูปอีกสักกี่ที่ฮะน้องบอส อ่าฮะ อีกตั้งหนึ่งร้อยที่